ทั้งวิ่งทั้งสลับหยุดพักแล้วก็แทรกซ้อนด้วยอาการบาดเจ็บนะครับ
อะไรที่ทำให้ตูนบอดี้แลมมีความหวังและกำลังใจได้เช่นนี้

นับตั้งแต่วันที่ร็อกเกอร์ชื่อดังอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้แลม
ออกสตาร์ทจากก้าวแรกอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ในการวิ่งระดมทุนช่วย สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ตามโครงการเก้าคนละเก้า
ผ่านพื้นที่สีแดงสามจังหวัดชายแดนใต้
คือจุดเริ่มต้นที่คนไทยทั้งประเทศได้เห็นความรักและความสามัคคีของประชาชน
ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม

เพื่อร่วมสมทบทุนและให้กำลังใจ
ก้าวที่กล้าของตูนได้ก่อให้เกิดความชื่นชมจากหัวใจ
เหล่าทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
และตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เกือบ สามร้อย นาย
ยืนเรียงแถวเฝ้าตามเส้นทางวิ่ง

และบอกให้เขาสู้ต่อไป
ตลอด ห้าสิบห้า วัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
พี่ตูนและทีมงานก้าววิ่งผ่าน
เกิดปรากฏการณ์น่าประทับใจมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทานน้ำใจจากพี่น้องประชาชน
คนเท่าคนแก่หรือแม้แต่คนป่วย

และร่วมสมทบทุนเข้าโครงการ
บรรดาน้องนักเรียนที่มีความสามารถด้านดนตรี
ออกมาเปิดการแสดงสดตามเส้นทางที่ตูนวิ่งผ่าน
เพื่อแสดงความชื่นชมศิลปินผู้เป็นไอดอลของพวกเขา
ทั้งในด้านดนตรีและการใช้ชีวิต
ขณะที่เยาวชนตัวน้อยบางคน
ก็เรียกรอยยิ้มและความประทับใจ
แต่ยังรวมถึงชาวโซเชียลด้วย

เด็กนักเรียนชายชั้นประถมหกจากสุราธานี
เจ้าของวลีดังพี่ตูนศูนย์
ภายหลังได้โอกาสเข้าไปหาพี่ตูน
พร้อมกับอ่านกรหนังตะลุงที่เจ้าตัวแต่งมา
เพื่อนักร้องคนโปรดโดยเฉพาะ
ไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าหานะครับ
ช่วยกันรับกระบวนให้ดีเดี๋ยวพี่ทุนลมเสียได้

บอดี้แลมแบบไม่ห่วงหล่อห่วงสวย

เพื่อสมทบเข้าโครงการเก้าคนละเก้าด้วย
เมื่อการให้ของตูนก่อให้เกิดความรักความเสียสละและการแบ่งปัน
แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้างในสังคม
นี่จึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ตูนไม่เคยย่อท้อหรือถอดใจ
แม้ร่างกายของเขาจะได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งสักแค่ไหนก็ตาม
จากก้าวแห่งความเชื่อที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
สู่แสงสุดท้ายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ปลายทางความสำเร็จของการวิ่งในโครงการ เก้า คนละ เก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
คือเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นศรัทธา
จากหัวใจแห่งการให้และเสียสละอันยิ่งใหญ่
เพื่อส่วนรวมของผู้ชายชื่อตูนอธิวราคงมาลัย
จากเบตงมุ่งสู่แม่สาย เธอทำให้เห็นพลัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน